พาคุณผู้ชมลงใต้ไปสงขลากันหน่อยค่ะจะพาไปร้านชาไข่มุก
แต่ไม่ได้พาไปชิมไม่ได้พาไปดื่มนะพาไปดูมีผู้ชายคนนึง
ไม่รู้โกรธอะไรไม่รู้โกรธมาจากไหนด้วยนะคะไปอาละวาดพังร้านชาไข่มุกชื่อดังที่สงขลา
โอ้โห คุณคนรักชาไข่มุกเป็นล้าน พลังแห่งชาไข่มุกจะลงทัณฑ์คุณเอง คุณผู้ชมไปดูคลิปเลยค่ะ ค่ะ
พลังจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อย จากตอนแรกเป็นสองเป็น สามเป็นห้าเป็นสิบ เนี่ยๆสาม เท่า ทวีคูณ
มาเรื่อยค่ะเป็นร้านชานมไข่มุกชื่อดังนะคะอยู่ในอำเภอเมืองสงขลา
ผู้ชายคนนี้พยายามพังร้านเอาเก้าอี้เอาก้อนหินคว่างปลาใส่ร้านค่ะ
รวมถึงรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านเขาก็คว้าเข้าไปในร้านด้วย
ไม่ใช่เขาถีบจนล้มไม่หนำใจล้มแล้วล้มแล้ว
ไปปล่อยลมยางรถจักรยานยนต์อีกอะคุณ คนโพสต์เขียนไว้เลยนะบอกว่า
จากผู้ชายคนนี้จะทำลายข้าวของแล้วใครเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ชี้หน้าตะโกนด่าทุกคน
หลายคนวิ่งหนีด้วยความตกใจกระทั่งผู้ชายคนหนึ่งแฟนเจ้าของร้านเดินเข้าไปค่ะ
ถูกผู้ชายคนนี้กระโดดถีบหลังจากนั้นแหละค่ะ
พอเปิดฉากกับคนปุ๊บคนอีกประมาณเป็นสิบอะค่ะ
กรูกันเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตนะคุณผู้ชม

รุมกระทืบเลยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปน่ะ
มาทีละคนสองคนสมทบทุนกันเข้าไปนะคะรุมกันจนโอ้โห
แทบจะแน่นิ่งเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นภาพ
จุดจบของผู้ชายทำลายร้านชาไข่มุกคนนี้

พอผู้ชายคนนี้ดูแบบหมดแรงหมดฤทธิ์แล้วเนี่ย

สอบถามชาวบ้านระแวกนั้นเขาบอกว่าโอ๊ยคนนี้เคยเห็น
ยังไงคะเขาสติไม่ค่อยดี
ชอบทำร้ายแล้วก็ทำลายข้าวของชาวบ้านเป็นประจำเลยค่ะ
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนะคะคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ส่วนใหญ่ให้ข้อมูลตรงกันเลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้สติไม่ค่อยดี
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องราวทำร้ายคนขับรถตุ๊กมาแล้ว
อะนี่สภาพหลังโดนรุมกระทืบ ดีนะไม่ตายอะ
บทสุดท้าย เออก็ตอนนี้ผู้ชายคนนี้อยู่ที่โรงพักสพ.
เมืองสงขลานะคะถูกคุมตัวรอให้สงบสติอารมณ์อยู่
แล้วก็จะติดต่อญาติให้มารับตัวกลับไปดูแลด้วย